อีกหนึ่งเรื่องเรื่องสะเทือนใจเช่นเดียวกัน
มีการตั้งคำถามว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้เรามาถึงจุดนี้กันแล้วหรือ
เมื่อก่อนที่วัดนะคะอาจจะมีคนพาสุนัขแมวไปปล่อย
ล่าสุดเป็นชายพิการนะคะที่ก็ไปอยู่ในวัด
จนทำเอาทั้งพระแล้วก็เนรอดสงสารไม่ได้นะคะ
คลิปนี้ค่ะถูกแชร์ในสังคมออนไลน์เป็นเหตุการณ์
ขณะที่ชายในภาพถูกนำมาทิ้งไว้ที่วัดราชบำรุง
อำเภอระโนธจังหวัดสงขลาค่ะ
โดยนายอภิชาติผู้โพสต์เนี่ยเปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียล
ว่าเมื่อสี่วันที่แล้วได้พบชายคนนี้ค่ะ
นอนอยู่กลางสาลาสารากลางวัด
โดยเชื่อว่าถูกญาติหรือว่าคนรู้จักเนี่ย
พามาปล่อยช่วงกลางดึกค่ะ
สภาพร่างกายสังเกตดูดีคุณผู้ชม
ข้อเท้าขวาถูกตัดคล้ายกับคนเป็นโรคเบาหวานนะคะ
โดยก็สังเกตจะเห็นแผลคือไม่ได้ทำแผลอย่างถูกต้อง
เป็นเพียงถุงพลาสติกห่อหุ้มเอาไว้นะคะ
ซึ่งจากการสอบถามเบื้องต้นเนี่ยชายคนนี้บอกว่า
ชื่อนายจำเรินภูลกุลมาจากหมู่บ้านใกล้เคียง
บอกว่าไม่มีญาติแต่ว่าคนในระแวกวัดเนี่ย
บอกว่าคุ้นเคยเห็นแล้วก็ค่อนข้างมีฐานะด้วย
สำหรับนายจำเรินคนนี้นะคะบอกว่ามีญาติสิ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะนายจำเรินตอนช่วงบ่ายเนี่ย
ได้ร้องโอดโอยว่าเจ็บขา พระเณรที่พบเห็นทนดูไม่ได้ค่ะ

เลยต้องรีบนำรถเข็นมารับนายจำเรินไปส่งที่คลินิก
ที่อยู่ห่างจากวัดไปห้าสิบเมตร
โดยกลุ่มสามเณรก็ไม่ได้ไปส่งเฉยนะคะ
แต่ยังรอเฝ้าดูอาการอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
แล้วก็พบว่าเท้าของนายจำเรินที่ถูกตัดแล้วก็เป็นถุงพลาสติกหุ้มเนี่ย
มีสภาพเน่าแล้วก็มีหนอนชอนชัยอยู่โดยรอบนะคะ
คลินิกก็เลยต้องประสานโรงพยาบาลระโนธให้มารับตัวไปรักษาต่อค่ะ
นายอภิชาติผู้โพสต์คลิปนี้ลงบนสังคมออนไลน์นะคะ
ก็ตัดเพาะกับทีมข่าวถึงสภาพสังคมในปัจจุบัน
คนสมัยนี้มองวัดเป็นอะไร
เมื่อก่อนเนี่ยหมาแมวเลี้ยงไม่ไหวก็นำมาทิ้ง
ปัจจุบันขยับไปอีกขั้นนำพ่อแม่ญาติพี่น้องมาทิ้งกันแล้ว
หรือเรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไง
ถ้าญาติดูอยู่ขอพิจารณาให้ดีว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ย
ถูกต้องหรือเปล่าคิดดีแล้วหรือเปล่า

คือถ้าไม่มีญาติพี่น้องเลยเนี่ย
ก็อีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะให้ ทางการ ค่ะ
หน่วยงานราชการเข้ามาดูแล
แต่ถ้ามีญาติพี่น้องมีลูกมีหลาน
แล้วมาทิ้งไว้ในวัดแบบนี้คือมันไม่ใช่ไง
เศร้าใจนะคะข่าวนี้คือฟังแล้วรู้สึกเศร้าใจ
คือเข้าใจในแต่ละสถานการณ์แหละ
บางคนอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมีภาระเยอะ
กดดันเรื่องของเงินทอง
เรื่องของสถานภาพทางด้านการเงินแตก

ไม่ใช่คือชีวิตก็คือชีวิตจริงต่อให้
คือชีวิตมันต้องดิ้นรนนั่นคือชีวิตค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยากจะตัดทิ้งโยนทิ้งก็ทำได้อันนั้น

สายตรวจโซเทียลเดี๋ยวตามต่อว่าเป็นยังไงนะคะ